เพื่อที่จะคุ้มครองผู้ที่ให้ข้อมูลเรื่องของการให้สินบน
ทีนี้ระหว่างรอในการแก้ไขกฎหมาย
นะคะ ก็จะใช้อำนาจในมาตรา สี่สิบสี่ ดำเนินการก่อนค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชาก็ยอมรับว่าได้สั่งการให้นายอภิศักดิ์ตันติวรวงศ์
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง หามาตรการในการป้องกันและปราบปรามการทุจริต
ตั้งแต่เริ่มต้นกระบวนการจัดซื้อจัดจ้าง เสนอแผนงาน และจัดทำโครงการ
ที่สำคัญนะคะต้องแก้ไขกฎหมายบางฉบับ
โดยเฉพาะบทลงโทษทั้งผู้ให้และผู้รับในการทุจริตที่ได้รับโทษเดียวกัน
ก็ทำให้ผู้ให้สินบนไม่กล้าให้ข้อมูลเพราะว่ากลัวจะติดคุก
ดังนั้นจึงต้องเปิดช่องให้คนกล้าให้ข้อมูลมากขึ้น
โดยระหว่างที่สนชกำลังพิจารณากฎหมาย ก็อาจจะนำมาตรา สี่สิบสี่ มาบังคับใช้
ซึ่งก็ยืนยันนะคะว่าไม่ได้เอื้อประโยชน์ให้กับใครค่ะ อย่างอื่นไม่ได้เราจะมีมาตรการใดไหมให้ผู้ให้เนี่ยสามารถ
ที่จะให้ข้อมูล แล้วความผิดเหล่านั้นมันอาจจะไปเป็นความผิดทางแพ่งก่อนได้ไหมเพื่อเขาจะ ยอมให้ข้อมูลเราไง ไม่ถ้าเขาถ้าไม่มีคุ้มครองเขาตรงนี้เขาก็ไม่แจ้งไงเขาไม่บอกเขาสิเพราะเขาบอกเขาติดคุกด้วยไง เนี่ยอย่างที่ต่างประเทศที่เขาเขาทำมาที่เราเนี่ย เรื่องเรื่องเนี่ยไอ้เครื่องบินเลยเนี่ยนะ เห็นไหมล่ะก็บริษัทเนี่ยเขาเสียค่าปรับทางแพ่งทางอะไรเขาแล้วก็จบละ
แล้วก็ความผิดทั้งหมดก็กลับมาที่คนรับแหละ
เขาเรียกคนรับกฎหมายไทยมันต้องเอาทั้งคนรับและคนให้มาสอบด้วย

พลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ก็ได้กล่าวถึงกรณีที่นายนิพิษอินทรสมบัติ อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์
ออกมาระบุนะคะว่ามีข้าราชการของกระทรวงมหาดไทย
รับค่าหัวคิว งบประมาณยุทธศาสตร์สร้างความปรองดอง
โดยบอกว่าเบื้องต้นได้สั่งการให้ผู้ว่าราชการจังหวัดไปสอบถามเจ้าตัว
ซึ่งก็ได้ข้อมูลว่าเป็นการทุจริตงบจัดซื้อของกระทรวงเกษตรเมื่อปี สองพัน
ซึ่งขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการดำเนินการตามกฎหมาย
พร้อมกับกำชับผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดนะคะ
ดำเนินการอย่างโปร่งใสเพราะจะไม่ยอมให้ใครทุจริต
โดยเฉพาะงบการสร้างความปรองดองค่ะ